แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบสีชมพูโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ

ส่วนที่เหลืออยู่ข้างล่างหมดเลยแล้วมันก็มีกองฟังสุมแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะใกล้กันเนี่ยพบกระเป๋าเป้สะพายหลังมีสัมภาระอยู่ข้างในด้วย
แล้วมีขวดเหล้าขาวเปิดเอาไว้ขวดหนึ่งมีมีดขอตกอยู่ด้ามหนึ่ง
ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ใกล้ทุ่งนาบ้านหนองยาวที่อำเภอบัวใหญ่
ห่างจากจุดที่พบศพร้อยเมตรเนี่ยนะคะเป็นเพลิงสารไม้
ก็พบขวดเหล้าขาวตกอยู่ใต้ถุนสองขวด
โอ้โหตำรวจพอเจอแบบนี้ก็สั่งปิดล้อมที่เกิดเหตุทั้งหมดเลยค่ะ
เพื่อที่จะหาเบาะแสว่าผู้ตายเป็นใครแล้วใครเป็นคนทำแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นตำรวจพบชายสูงวัยรายหนึ่งนะคะเดินทางมาดูสภาพศพค่ะ
แล้วยืนยันบอกเขาจำได้จำรองเท้าคู่นี้ได้
ว่าเป็นของนายวิราชสงนอกอายุสามสิบเก้าปีเป็นหลานแท้ของเขา
หายออกจากบ้านมาสามวันค่ะหายจากบ้านไปสามวันแล้ว
บอกว่าหลานชายเนี่ยพักอยู่ที่ตำบลโคกกระเบื้องซึ่งเป็นเขตติดต่ออำเภอบัวใหญ่
เมื่อสามวันก่อนคนในครอบครัวผิดสังเกตทำไมติดต่อหลานไม่ได้เลย
ก็พยายามออกตามหาจนวันนี้ก็มาเจอว่าหลานชายเสียชีวิตจำรองเท้าตรงนี้ได้ก็เลยมาดูค่ะ
จำรองเท้าตรงนี้ได้ก็เลยมาดูค่ะ
มาพี่คนมาสะดอกมันก็อยู่นี่แล้วพ่อใหญ่แท้

เป็นใครก็หาหลักฐานรอบ

ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนวันที่เก้าที่ผ่านมา
เขาได้ยินเสียงดังคล้ายปืนสามครั้ง

เพลิงสาราตรงนี้มักจะมีคนมาล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่บ่อยค่ะ
แล้วก็เสียงปืนดังสามนัดแล้วก็ จบเลยคืนวันที่เก้า บัดนี้มันมาน้ำหาวันเนี่ยเพราะว่าสองมือมันหยิบไปบ้านที่หนึ่งนะบัดนี้มันสามคืนที่สามมันมันบ่ไป ก็เลยมาน้ำหากัน แม่นอุปกรณ์ยิงหนูเขาว่าฝังไว้โห ของของวันที่เท่าไหร่ของวันที่เท่าไหร่ ของวันที่เก้า อืม เราออกมาหาหนูเนาะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภ.บัวใหญ่ก็ประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานเก็บร่องรอยทางนิติเวชนะคะ
ชุดสืบสวนคุมตัวชาวบ้านในระแวกนี้ไปสอบสวนเพื่อหาตัวว่าใครนั่งดื่มเหล้าตอนที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ก็เชื่อว่ากลุ่มผู้ลงมืออาจจะเป็นคนรู้จักกับผู้ตายแล้วก็เจอกันเมื่อสามวันก่อนค่ะ
และล่าสุดกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะเขาก็ขุดร่างขึ้นมาเพื่อที่จะชนะสูตรหาร่องรอยแล้วนะคะ
คือพอไปขุดเนี่ยก็พบว่า ร่างถูกฝังไม่ลึกมากซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุเน้นแบบฝังกลบอำพลางอย่างเดียวนะคะ
สภาพศพเนี่ยยังสวมเสื้อลายสก๊อตสีแดงกางเกงขายาวใบหน้ามีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยของแข็งและของมีคม
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จักของผู้ตาย เพราะว่ามีข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ยชอบออกมายิงหนูนาพร้อมกับเพื่อน สามสี่ คน แล้วก็มักจะนั่งดื่มเหล้ากัน ซึ่งก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเมาแล้วทะเลาะกันแล้วก็เกิดการฆาตกรรมขึ้นหรือไม่นะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นๆทิ้งเหมือนกันค่ะ